มีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากเตือนกันหน่อย
มีสาวคนนึงเนี่ยเธอโพสต์เตือนภัย
เพราะว่าเธอถูกชายลึกลับขับรถมอเตอร์ไซค์มาประกบข้าง
แล้วก็เอามีดเนี่ยแทงแฟนนุ่มของเขาที่นั่งซ้อนท้ายมาคุณผู้ชม
แล้วตำรวจก็ต้องติดตามจากกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะหาเส้นทางการหลบหลีกของคนร้ายนะคะ
ไปดูจากภาพกล้องวงจรปิดกันนะคะ
ก็จะเห็นว่ามีชายเสื้อสีแดงขี่รถมอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมคุณเห็นไหม
ขี่ไล่ตามมาประกบรถมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงเลย
แล้วเขาคือผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนขับขี่
มีผู้หญิงเป็นคนขี่และผู้ชายเป็นคนซ้อนนะคะ
รถที่ถูกแทงนะคุณผู้ชม
แล้วจากนั้นชายเสื้อแดงเนี่ยชักมีดออกมา
ชักมีดออกมาแทงชายหนุ่มคนที่ซ้อนท้าย
แล้วก็หลบหนีหายไปเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าปั๊มแก๊ส
อยู่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
หญิงสาวคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
เธอนำคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊กเตือนภัย

เจอชายเมายาใส่แว่นดำ
ขี่รถจักรยานยนต์สภาพเก่าหน่อยสีฟ้า

นำมีดปลายแหลมมาแทงเธอและสามี
แล้วเกิดเหตุนี้ที่จังหวัดขอนแก่น
รูปภัณฑ์สันธารเป็นแบบนี้เลยนะคะ
คือเธอบอกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครเลยจริง
ก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์
เพื่อเตือนภัยอาจจะช่วยป้องกันได้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปพูดคุยกับนางสาวอติพรด้วงพันนาอายุยี่สิบเอ็ดปี
เธอเป็นคนที่โพสต์คลิปแล้วก็เล่าเรื่องต่างเนี่ย
บอกว่าตอนเช้าประมาณเก้าโมงครึ่ง
ขี่รถไปตลาดค่ะจะไปซื้อของ
เปิดร้านขายลาบตามปกตินะ
พอถึงจุดเกิดเหตุมีชายอายุประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีได้
รูปร่างเนี่ยสูงผอมสวมเสื้อสีแดงมาเลยค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามมาประกบเธอ
แล้วก็ชักมีดออกมาซึ่งเป็นมีดยาวน่าจะประมาณสักสิบนิ้ว
วักมีดออกมาแล้วก็แทงบริเวณเอวของสามีเธอ

จากนั้นคนร้ายค่ะกลับรถแล้วไปอยู่หน้าปั๊มน้ำมันฝั่งตรงข้าม
แล้วก็ขี่วนกลับมาตามประกบอีกครั้งหนึ่ง
เธอเลยตัดสินใจขี่หลบหนีนะคะ
เพราะว่าไม่แน่ใจเลยว่าชายคนร้าย
จะตามกลับมาแทงซ้ำเธอกับสามีอีกหรือเปล่า
เพราะดีมากที่สามีของเธอเนี่ยเบี่ยงตัวหลบได้ทัน
ก็เลยถูกคมมีดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ จุดตรงนี้ที่ปลายมีดมัน เข้าไป คือหนูฉลับออกซ้ายพอดีอะค่ะพี่ออกซ้ายพอดีคือช่วงจังหวะปลายมีดมันมันแทงยังไม่เข้าพอดีแต่ว่าไม่ว่ามันแผลเล็กแผลใหญ่นะพี่มันก็ผวาไปแล้วเป็น ทำไมมัน โดนนิดเดียว อ่า
จริงไม่ว่าจะเป็นแผลเล็กแผลใหญ่หรือยังไง
เรื่องนี้มันก็ทำให้เธอภาวะไปเลยนะฮะ
หลังเกิดเหตุเธอกับสามีไปแจ้งความ

พบว่ามีผู้เสียหายอีกหลายรายเลย
ที่ถูกชายคนนี้ไล่แทง
หรือไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนเลย
ก็เลยเชื่อว่าคนร้ายน่าจะตระเวนทำร้ายชาวบ้าน

ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความเมาหรืออะไรนะคะ
ตอนนี้กำลังแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็รู้แล้วนะคะว่าคนร้ายเนี่ย
พักอาศัยอยู่แถวไหนกำลังส่งสายสืบลงพื้นที่ไปเลย
และเชื่อว่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วนี้อย่างแน่นอนก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านแถวนั้นหวาดภาวะกันไปหมดเลย